นี่แหละของดีแบบนี้ก็เอามาฝากกัน
แต่กินข้าวไปแล้วแม่มันจะขาดหวานได้อย่างไร
ของหวานเนี่ยรวมไปถึงผลไม้ด้วยนะ
อย่างตอนนี้หน้าทุเรียนมา
เราจะกินแบบธรรมดามันไม่ได้คุณค่ะ
ต้องกินแบบมีการแข่งขัน

งานนี้เนี่ยบอกว่าสนุกสนานแน่นอน
ไม่รู้ป้อนผิดป้อนถูกกินเข้าปากเข้าจมูกเข้าตาหรือเปล่า
ไปเชียร์ไปให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันกันค่ะ โอ้ยเห็นไหมล่ะ แทงผิดแทงถูกอะค่ะคุณ
มันก็เป็นอุปสรรคในการกินไง ใช่
ปิดตากินเองนี่ก็คือว่าอีกอย่างหนึ่งพอทำได้แต่ที่เราปิดตาแล้วป้อนเพื่อนไง
จิ้มแก้มจิ้มหน้าอะไรกันไป

นี่แหละเป็นความสนุกสนานในกิจกรรมการแข่งขัน
ปิดตากินทุเรียนภูเขาไฟ

งานนี้นะคุณผู้ชมมีกิจกรรมเยอะแยะเลย
โดยไฮไลท์ก็คือการแข่งขันกินทุเรียน
กติกาการแข่งขันนั่นก็คือ
ผู้เข้าแข่งขันจะถูกสลับคู่
แต่ต้องไปตามหาคู่ของตัวเองให้ได้

พอหาคู่ได้เสร็จแล้วก็ต้องมาป้อนทุเรียน

ถ้าทำได้นะชนะเลิศเอาไปเลย สามพัน
บาท นี่พอตอนป้อนตัวเองเข้ายังเข้ายัง
จมูกเนี่ย

ป้อนเข้าปากบ้างไม่เข้าปากเข้าเบ้าตาก็แล้วแต่บางคนเข้ารูจมูกไปเลยก็มี
ยังดีนะเข้าเบ้าตาบ้างเข้าจมูกบ้างบางคนถลายเข้าไปเข้ารูหู
เดี๋ยวค่ะคุณเขาเอาผ้าปิดตาไว้
คือเข้าตากับเข้าหูไม่ได้อย่างมากก็จะสภาพเหมือนคุณพี่เขานี่
ขันกันมันขนาดนี้ผมว่าต้องมีผู้ชนะล่ะ ผู้ชนะน่ะมีแน่นอนนะคะ
แต่อยากจะให้ดูคู่นี้ที่เรียกว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจ
ชาวต่างชาติมาร่วมด้วยคุณผู้ชมนี่นี่เขาต้องสัมผัสนะคู่นี้คู่นี้
นี่ลูกชายกับคุณพ่อ เจอแล้ว
จะกินนิ้วคุณลูกเข้าไปแล้ว ใจเย็นๆอันนั้นไม่ใช่เม็ดอันนั้นนิ้วลูก ส่วนคุณพ่อก็ป้อนคุณลูกคุณลูกก็เคี้ยวหมับหมับหมับหมับหมับนะ ใช่แต่น้องเขาบอกนะ น้องทานเก่งมากเลยนะคะ
เห็นแบบนี้น่าจะได้ที่หนึ่งนะแต่จริงๆแล้วไม่ได้ไม่ใช่เป็นผู้ชนะเลิศนะ อ๋อ ใช่ได้อันดับสอง ก็ต้องชื่นชมได้รับเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปครอง เป็นไฮไลท์เนาะของการแข่งขันนี้
ไปฟังสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ And okay, my name is Henry, and this is my kids. Uh, this is Happy, and this is Mama, and my wife, and Nana. Nana. Yeah, and we are from Cameroon. อ่า
คุณผู้ชมอาจจะได้ยินเป็นภาษาอังกฤษไม่ชัด

คุณคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญคุณช่วยแปลหน่อย

ลูกเขาอีกสองคนก็หิวคนนี้ก็หิว
แล้วภรรยาเขาเห็นไหมคนข้างก็หิว

ข้างอะ ข้างคือคิด ข้าง

คุณครูที่สอนภาษาอังกฤษพวกเราได้นั่งร้องไห้อยู่หน้าจอ

แนะนำตัวเองว่าเขาคือชื่ออะไร

บอกเลยว่าใครไม่เคยทานนี้

แต่ว่าเอาไปปลูกที่จังหวัดศรีสะเกด

เพราะฉะนั้นมันก็จะมีพวกแร่ธาตุต่าง

ก็เลยเรียกกันติดปากว่าทุเรียนภูเขาไฟ

แต่ว่าครอบครัวฮังกรี้เขา

ไม่ใช่ครอบครัวฮังกรี้